ท้าวหิรัญฮู อสูรผู้พิทักษ์รักษาขจัดเพศภัยทั้งปวง
ท่านมาช่วยผู้ป่วยให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ

ตลกคาเฟ่มาสู่ตลกหน้าจอเนี่ยมาจากการบูชาพ่อแก่

แต่บางทีเนี่ยขอแล้วไม่ได้อย่างที่ขอ

พ่อทำไมเนี่ยพ่อช่วยผมหน่อยดิไม่ไหวแล้วนะ
ถ้าเกิดไม่ไหวเนี่ยคือต่างคนต่างอยู่นะ

พอเข้ามาในบ้านปุ๊บเห็นเงาดำออกจากร่างพ่อผม
หลังจากนั้นพ่อผมก็ผอมลงอีก
คุณกำลังคิดว่าเงามืดนั่นแหละ

เงาดำเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นเงาอะไร
แต่เขาบอกว่าไอ้ตัวนี้มันจะกินมึงไม่ได้